หนี้ของคนไทยทั้งในระบบและนอกระบบเนี่ยโอ้มันหนักอกจริงนะครับ
พรุ่งนี้แล้วนะครับที่นายกรัฐมนตรีจะแถลงรายละเอียดเกี่ยวกับ
การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ
เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนที่เป็นหนี้
โดยเฉพาะการเป็นหนี้นอกระบบตอนนี้ก็คือเรื่องที่รัฐบาล จะเอาจริงเอาจัง
กับการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ก็จะคอยดูว่า จะทำได้ไหม
กับเรื่องที่สอง เรื่องหมูเถื่อน ก็กำลังตามดูในแง่ที่ว่า
มันจะทำให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ในสองสามกรมที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
ติดคุกไหม นักธุรกิจที่นำหมูเข้ามา จะรอดไหม
นี่เป็นสองเรื่องที่คนเอาใจจดจ่อกันอยู่เรื่องแก้หนี้ก่อน
อย่างที่ผมบอกเมื่อสองวันที่ผ่านมาว่าเราต้องมีความหวังครับ
อย่างน้อย ความหวังที่ว่านายกรัฐมนตรีสั่งเอาจริงเอาจัง
เรื่องที่นายกรัฐมนตรีสั่งเอาจริงเอาจังเนี่ยมันควรจะได้ความสนใจ
ล่าสุดวันพรุ่งนี้ครับยี่สิบแปดพฤศจิกา
นายกจะแถลงรายละเอียด เรื่องการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
ตรงนี้น่าสนใจ รายละเอียดแนวทางเนี่ยจะเป็นยังไง
โดยเฉพาะเรื่อง ที่บอกว่าจะเอาฝ่ายปกครอง ผู้ว่า
นายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน กับตำรวจมาผนึกกำลังกัน
จัดการกับนายทุนเงินกู้นอกระบบ พูดง่ายๆก็คือว่า
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสั่งง่ายแต่ทำยากครับ
อยากจะรู้ว่าจะทำได้จริงไหม คนที่อยู่ต่างจังหวัด
คนที่เป็นลูกหนี้เงินกู้นอกระบบเนี่ยเขารู้กันทั้งนั้นนะครับ
ว่าเจ้าหนี้เงินกู้ที่มาปล่อยกู้เขานั้นเนี่ย
ที่เอาเงินมาเป็นทอดแหล่งเงินกู้มันอยู่ไหน
แหล่งเงินกู้ก็ผู้มีบารมีอิทธิพล ในอำเภอในจังหวัด
ส่วนใหญ่เป็นเจ้ามือหวยครับ ส่วนใหญ่เป็นเจ้ามือหวย
และเป็นคนกันเองกับข้าราชการทั้งนั้น คนกันเองเพราะก็เพราะว่าเขาคุ้นเคยกัน
เขามีอะไรกันอยู่ แล้วเขาก็ออกเงินกู้
วันหนึ่งนายกบอกว่า ผู้ว่า นายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจ
ต้องร่วมมือกันจัดการ กับเรื่องคนปล่อยเงินกู้ ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเพราะว่าดอกมันเกินกฎหมาย มันจะเป็นไปได้เหรอครับ
ในการที่จะเอาจริงเอาจัง ฉะนั้นแนวทางการจัดการปัญหานี้
มันค้างคาคารากาซังมานานก็เพราะเรื่องนี้เพราะคนทำผิดกฎหมาย
กับคนรักษากฎหมาย รู้กัน เป็นคนกันเองกันว่าอย่างนั้นเถอะ
ฉะนั้นวันพรุ่งนี้ที่จะแถลงเนี่ย จะได้เห็นภาพว่า เออ
จะทำกันยังไง แล้วจะทำยังไง คนก็รอดูอยู่ที่นายกบอกวันก่อนว่า
ไอ้ลายที่มัน รับดอกเบี้ยไปเกินเงินต้นตั้งไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โละซะได้ไหมเลิกแล้วต่อกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ส่งไปเท่าไหร่เท่าไหร่เงินต้นก็ยังอยู่ พอแล้ว
โละ เลิก ส่วนรายใหม่ที่ยัง ที่ยังเพิ่งกู้เข้ามา
แล้วเพิ่งส่งดอกไป อย่างนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายทุนเขา
จะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไงสำหรับรายใหม่
ลายเก่าเนี่ยที่กู้มาสี่พันห้าพัน
แล้วใช้เกินไปเป็นหมื่นหมื่นแล้วเนี่ยนะ ยังใช้ไม่หมดเนี่ย
ไอ้พวกนี้โละ ลายไหนเพิ่งส่ง อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
ผมถึงบอกนี่แหละเป็นรายละเอียดที่ต้องไปลงในรายละเอียดที่จะทำ
ประเด็นถัดมา ที่บอกว่าถ้าจะปราบนายทุนเงินกู้ให้หมด
คำถามก็คือว่า แล้วถ้าชาวบ้าน
ไปกู้เงินในระบบไม่ได้ ไปกู้ธนาคารไม่ได้
ไปกู้ที่ไหนก็ไม่ได้ แล้วจะทำยังไง
แล้วจะทำยังไงวันนี้มีคำอธิบายจากปลัดกระทรวงการคลัง
ประหลัดกระทรวงการคลังบอกว่ากระทรวงคลังจะพยายามเปิดช่องทางให้ลูกหนี้นอกระบบ
เข้ามาอยู่ในระบบให้ได้ เช่นให้ธนาคารรัฐเป็นหน่วยงานที่เปิดรับลูกหนี้กลุ่มดังกล่าว
พร้อมผ่อนปลนเงื่อนไขลูกหนี้ กลุ่มนี้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนให้ได้มากที่สุด
นี่ปลัดกระทรวงการคลังว่า มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะครับ
ธนาคารจะโอเคไหมล่ะครับ แนวทางแก้ไขปัญหานี้ในระบบนี่ในระบบนะ
คลังจะขอความร่วมมือไปยังแบงก์รัฐและแบงก์พาณิชย์ในการเข้าไปช่วยลดหนี้ให้แก่ลูกหนี้
เบื้องต้นจะต้องประเมินว่าสถานะของลูกหนี้ในปัจจุบัน ประสบปัญหาด้านไหน
ไม่ว่าจะเป็นมูลหนี้ที่มีปริมาณมากหรือดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูง
ท่านประหลัดบอกว่าถ้าพบว่าปัญหานั้นๆเป็นปัจจัยในการแก้ปัญหานี้ล่าช้า
ก็จะเข้าไปแก้จุดนั้น
ทีนี้ ลูกหนี้ที่ประสบปัญหาดอกเบี้ยที่คิดเกินความเสี่ยงของลูกหนี้มากเกินไป
กระทรวงการคลังท่านปลัดบอกว่าจะขอความร่วมมือให้แบงค์ช่วยลดดอกเบี้ยลงมา
ยกตัวอย่างสินเชื่อค่าราชการพนักงานราชการรัฐวิสาหกิจ
ซึ่งรับการชำระเงินสินเชื่อผ่านหักเงินเดือนของผู้กู้ได้ทุกเดือน
ซึ่งถือว่าความเสี่ยงต่ำมาก
ดังนั้นหากมีโปรดักต์สินเชื่อในลักษณะ นี้กับแบงก์อื่นๆ
ก็จะขอความร่วมมือให้ลดดอกเบี้ยลงมาเป็นต้น
ผมถึงบอกว่าที่ประหลัดท่านพูดเนี่ย
มันง่ายครับแต่มันทำยากครับท่านครับ

ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ยได้รับการร้องขอขอความร่วมมือมาหลายครั้งแล้ว
แต่ประเด็นก็คือมันมีปัญหาว่า
เขาให้ความร่วมมือเหมือนที่ฝ่ายการเมือง
เหมือนที่กระทรวงการคลังอยากให้เป็นเนี่ย

เพราะธนาคารทุกธนาคารเขาต้องรักษาผลประโยชน์ของเขานะครับ
ถ้าเขาเจอหนี้ศูนย์ เจอหนี้ที่ไม่ก่อรายได้มาก
แล้วเขาจะใครจะไปรับผิดชอบเขา
ถ้าเขาไปตอบสนองเอาฝ่ายการเมืองตอบสนองกับฝ่าย ที่ต้องการอยากจะเห็น
เพื่อไปช่วยเหลือประชาชนเอาแล้ววันหนึ่ง
มันมีหนี้ศูนย์มันมีหนี้ที่ไม่ก่อเกิดรายได้ดินเป็นดินพอกหางหมูขึ้นมาอีก

ฉะนั้นกระทรวงการคลังอย่ามองแต่โลกสวยครับ

เรื่องหมูเถื่อนที่คาราคาซังกันอยู่เนี่ย
สรุปว่าตอนนี้ปปชกำลังสอบสวน
จะลงโทษกับข้าราชการที่เกี่ยวข้องอยู่
อันนี้หมายถึงข้าราชการนะปปชรับผิดชอบ
ส่วนเอกชน คนนำเข้า ที่เป็นเอกชน
ดีเอสไอกำลังสอบสวนอยู่ ดี เอส ไอ รับผิดชอบ
ผมเห็นข้อมูลที่น่าสนใจเป็นข้อมูลเชิงลึก
จากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ
ขอเอามาขยายผลให้ฟัง
เขาบอกว่าหมูเถื่อน
นำเข้ามาจากประเทศบราซิลรัสเซียสเปนเนเธอร์แลนด์
กลุ่มนำข้าวมาเป็นนักการเมืองใหญ่
ผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นพ่อค้านายทุนฟาร์มหมู
ผ่านมาทางท่าเรือแหลมชะบัง
เจ้าหน้าที่ศูนยากากรรับสินบนตู้ละ สองถึงสามหมื่น บาท

และบริษัทชิปปิ้งเนี่ย ก็วิ่งเคลียร์
จ่ายสวยเจ้าหน้าที่ระดับสูง

เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์รับสินบนช่วงเคลื่อนย้าย

ต้นทุนนำข้าวอยู่ที่ประมาณกิโลละ
ถึงเจ็ดบาทเอามาขายในตลาดหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่าตัว แล้ว มันไม่แค่ ออกจากกรมศูนย์แล้วไปเกี่ยว กับเรื่องการขนย้าย
การขนย้ายก็ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องกรมปศุสัตว์ถ้ากรมปศุสัตว์ไม่เซ็นให้ขนย้ายไม่ได้
ฉะนั้นต้องผ่านไฟเขียว มันก็เลยบูรณาการกันไง
ทั้งสามหน่วยงาน กรมประมงก็เข้ามามีส่วนด้วย
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เขากำลังสุขสำราญกัน
มันก็รู้หูไปถึง รู้เรื่องไปถึงนักการเมือง
นักการเมืองบอกเฮ้ย พวกคุณสุขสำราญกันอยู่ได้ยังไง
ฉะนั้นนักการเมืองก็เข้ามาเกี่ยวด้วย
นี่แหละ ที่จะทำให้อยากเห็นว่า ข้าราชการสามกรม
กรมศูนย์ กรมปศุสัตว์ กรมประมงจะมีคนติดคุกกี่คน
มีรายชื่อแพร่มอยู่ว่าเกี่ยวข้องประมาณเก้าคนสิบคน
นักการเมืองที่กำลังวิ่งเต้นกันอยู่ตอนนี้
วิ่งเต้นเพื่อจะไม่ให้ดำเนินคดีเนี่ยจะรอดไหม
นี่คือสิ่งที่คนไทยอยากเห็นครับ
เราอยากเห็นว่าแก้ปัญหานี้ได้
ไม่มีหมูนำข้าวมาต่อไปไม่มาทำลายวงจรการเลี้ยงหมูลายเล็ก
และในขณะเดียวกันเราอยากเห็นคนติดคุกด้วยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ก็รอกันหน่อยนะฮะพรุ่งนี้เรื่องของการแถลง
การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของนายกรัฐมนตรีนะครับ